เรื่องของความเชื่อแม่มันไม่พ้นจริงยิ่งวันนี้แล้วด้วยนะคะ
ดูดิโอ้โหนี่รอจนแบบว่า
คันไม้คันมือใช่ไหมคะคุณเตรียมเตรียมให้ดีเตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์ให้ดีไปที่จังหวัดพิจิตร
ที่นั่นค่ะมีการขุดค้นพบเจ้าแม่ตะเคียนโบราณอายุกว่าร้อยปีตั้งสี่ต้น
จะเป็นที่ไหนหน้าตาแบบไหนไปดูค่ะ ไปที่วัดป่ามะคาบอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะคะ
คุณผู้ชมคะที่วัดเนี้ยมีประชาชนมีชาวบ้านมีศิษยานุศิษย์มีคนที่เชื่อในเรื่องโชคลาภเนี่ย
มากราบไหว้ขอพรเจ้าแม่ตะเคียนทั้งสี่ต้นในวัดแห่งนี้ เรียกว่ามากันไม่ขาดสาย
ค่อยทยอยมากันทั้งวันยิ่งวันนี้น่าจะมากันเยอะ
ชาวบ้านเขาเชื่อค่ะว่าต้นตะเคียนทั้งสี่ต้นที่มาวางมาปฏิสถานมาตั้งไว้ที่เนี่ย
มีเจ้าแม่ตะเคียนทองสิงสถิตอยู่ ชาวบ้านหลายคนนะ
ไม่ได้มามือเปล่าไม่ได้มาแค่ของไหว้มือถือเนี่ยลืมไม่ได้เลย ใช่
เอามาถ่ายรูปเนี่ยเอามาถ่ายเซลฟี่ว่าฉันมาถึงที่แล้วด้วย
ภาพความประทับใจใช่ไหม ถูกต้องนั่นอย่างหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่งเป็นภาพที่ระลึกส่งต่อให้เพื่อนด้วย
นี่ฉันมาที่นี่แล้วเธอช่วยดูหน่อยซิสวยไหมเป็นอย่างไรบ้าง
แล้วก็กำลังจะถ่ายต้นตะเคียนป๊าบแบตหมด อ้าว ไม่ได้สิ อ้าว
อย่างนี้จะชวดนะคุณผู้ชม ลางไม่ค่อยดีหรอกแต่ว่า ค่ะ
ชาวบ้านหลายคนบอกไม่พลาดฉันเตรียมมาอย่างดี
ไปหาเลขหาโชคหาลาบกัน คุณพี่ทองอยู่ปานโตอายุหกสิบห้าปี
ซึ่งเป็นวัยยาวัชกรของวัดป่ามะคาบให้ข้อมูลกับทีมข่าว
ตลอดข่าวค่ะบอกว่าต้นตะเคียนทองที่เห็นทั้งหมดนี้นะ
อืมผู้รับเหมาที่เขามาขุดลอกคลองเพื่อที่จะทำแก้มลิงเนี่ย
เขาเจอครับตอนแรกนะ
ขุดในดินชั้นแรก
ยังไม่มีอะไรพอขุดลึกลงไปยังชั้นที่สองเจอ
เจอตะเคียนทั้งสี่ต้นนี่แหละค่ะก็เลยเอามาถวายที่วัด
พอชาวบ้านรู้เรื่องพอกรรมการวัดรู้เรื่องก็เอาล่ะ
ขอทำตามความเชื่อหน่อยละกันไปเชิญร่างทรงให้มาดู
ร่างทรงก็ทำพิธีไปค่ะปรากฏว่า ว่า
รู้ว่าเป็นเจ้าแม่ตะเคียนทองอายุเจ็ดร้อยสองปี
โอ้โห คุณผู้ชมเก่าแก่มากเลยนะคะเขาก็เลยเอาล่ะเอามาวางไว้ที่วัดนะคะ
ให้ชาวบ้านเนี่ยได้มาดูอย่างน้อยก็ได้มาเห็นของจริง
ต้นตะเคียนท่อนใหญ่อายุเจ็ดร้อยกว่าปีเนี่ยมันเป็นยังไง
เรียกว่าเป็นที่นิยมมากเลยตอนนี้ที่วัดป่ามะคาบจังหวัดพิจิตร
ให้คุณผู้ชมฟังเฉยว่าเขามีการค้นพบต้นตะเคียนถึงสี่ต้น
ใครอยากจะไปเห็นเองอยากจะไปดูว่าเอ๊ะลายไม้ของต้นตะเคียนเป็นยังไง
ก็ไปได้ด้วยตัวคุณเองนะคะส่วนใครที่ไม่ได้ไปก็ดูผ่านตลอดก็ได้
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนไปเอง เออมันเหมือนกันนะคุณผู้ชม
บางคนสงสัยนะ ว่าต้นตะเคียนเนี่ยทำไมมักจะต้องไปอยู่ในน้ำ ว่า
มีคำตอบไหม มีคำตอบ คือสมัยก่อนยุคก่อนไง
เพราะเวลาเขาตัดต้นตะเคียนเนี่ยเขาจะเคลื่อนย้าย ขนส่งขนย้าย
เขาไม่ได้มีรถสิบล้อนี่สมัยก่อนเขาก็ขนส่งกันทางเรือ
แล้วก็ปล่อยให้ไหลมาตามแม่น้ำนี่แหละ เอาแรงน้ำนี่แหละให้มันไหลมาตามธรรมชาติ
มันก็เลยทำให้เจอแล้วก็พบต้นตะเคียนค่อนข้างเยอะที่จมอยู่ในน้ำ
ใช่ถูกต้องแบบนั้นแหละนะแต่ถ้าใครพลาดไปไม่เป็นไรดูตลอดข่าวก็ได้เหมือนกัน
คุณอ๋อยบอกว่าวันนี้วันพระด้วยนะคะคิดดีทำดีนะคะทำจิตใจให้ผ่องใสมีความสุขนะคะ